ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จันทบุรีนะครับ
ต้องบอกว่าโอ้โหอะไรกันนี่

นะวัยรุ่นฮะเป็นคู่อริกันไปเจอกันที่ร้านแห่งหนึ่ง
ถึงขั้นล็อกคอออกมาแล้วยิงกันหน้าร้านนะฮะ
ไปดูกล้องวงจรปิดที่จับภาพไว้ได้นะครับ

นี่เป็นกล้องจากด้านในของร้านนะครับ
จะเห็นว่ามีผู้ชายเสื้อสีส้มเนี่ยฮะยืนอยู่ในร้าน

มาถึงก็ดึงออกไปนะครับ
ดึงออกไปแล้วกล้องเนี่ยมันมุมไม่เห็นพอดี
เห็นแต่ว่าผู้ชายเสื้อส้มนี้เขาวิ่งหนี
แต่นี่ฮะคนนี้ฮะชักปืนออกมายิงใส่เลยครับ

ยิงใส่แล้วก็มีตะโกนชี้มือตะโกนด่าสุดท้าย

บอกว่ามึงเจอกูแน่อย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ไปกันนะครับ
คนที่ร้านแถวนั้นก็โอ้โหตกอกตกใจกันหมดนะครับ
ว่าโอ้โหเหตุการณ์เนี่ยมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหรือนี่นะครับ
ผู้ชายเสื้อส้มในภาพเนี่ยเป็นเยาวชนชายอายุสิบหกปีนะครับ
ถูกยิงเข้าขาขวาหนึ่งนัดนะครับได้รับบาดเจ็บนะครับทุกผู้ชมครับ
วันเกิดเหตุเนี่ยเป็นคลิปเมื่อยี่สิบเอ็ดตุลาคมนะครับ
เหตุการณ์ประมาณตีสามครึ่งนะครับ
ร้านขายของชำริมถนนมหาราชตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะครับ
วัยรุ่นที่ก่อเหตุตำรวจตามจับกลุ่มได้หมดแล้วนะครับทั้งหมดสี่คนด้วยกันนะครับ
คนที่เป็นมือยิงในคลิป ชื่อว่านายชัยทัศน์นามสกุลอบอายชื่อเล่นชื่อเบนส์
อายุยี่สิบสองปีแล้วนะครับ เป็นคนในพื้นที่ที่จันทบุรีนี่แหละคนนี้ฮะ
แล้วก็จับกลุ่มได้พร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุนะครับเป็นปืนพก ออโตเมติกขนาดจุดสี่ห้าหนึ่งกระบอกนะครับ
ไม่มีทะเบียนนะครับ ส่วนผู้ที่ก่อเหตุอีกสามคนที่มาด้วยกันนะครับ
เป็นเยาวชนชายอายุสิบหกปีสิบเจ็ดปีและอีกคนหนึ่งอายุสิบแปดปีรวมทั้งหมดสี่คนด้วยกัน
ส่วนมือยิงอายุยี่สิบสองนะฮะชื่อนายชัยทัศน์นามสกุลอบอายหรือว่าเบนส์นะครับ
พลโนตรีสุวิชาญยานกิติกุลภูมิครับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีบอกว่า
วันเกิดเหตุกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสี่คนมาเติมน้ำมันรถจักรยานยนต์ที่ร้านค้า
แล้วเจอรถจักรยานยนต์ของคนเจ็บที่เป็นคู่อลิกันเนี่ยเคยมีเรื่องทะเลาะวิวาสกันมาก่อนเนี่ย
จอดอยู่แถวนั้น แล้วมองเข้าไปในร้าน ก็เห็นว่าคนเจ็บเนี่ยยืนอยู่ในร้าน
หนึ่งในกลุ่มผู้ต้องหาก็เลยเข้าไปล็อกคอเขาออกมาจากในร้านเลยนะฮะ
ออกมาที่หน้าร้านแล้วก็รุมทำร้ายแต่ว่าคนเจ็บเขาสะบัดหลุดแล้วก็วิ่งหนี
นายชัยทัศน์ก็วิ่งไล่แล้วยิงปืนใส่ไปหนึ่งนัดนะฮะ ปืนเนี่ย กระสุนมันเข้าขาขวาพอดีนะครับ
แล้วทั้งหมดก็พากันหลบหนีไปตำรวจใช้เวลาแปดชั่วโมงหลังเกิดเหตุนะครับ
ตามจับกลุ่มเอาไว้ได้ตามไปถึงบ้านพักแล้วไปรวบตัวได้นะฮะ
เพราะว่ากล้องวงจรปิดมันชัดเหลือเกินว่าเป็นใครบ้างนะครับ
ทั้งสี่คนสารภาพบอกว่าร่วมกันก่อเหตุจริงอ้างว่าทำไปเพราะความแค้นส่วนตัว
แล้วก็ขอใช้สิทธิ์ไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โดยอ้างว่าเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาไปนะครับร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
เรื่องของการพกพาอาวุธปืนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
ไม่ไปทำแผนนี่ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะฮะ ค่ะ